คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
มีการเผยแพร่พรกรเงินกู้สามฉบับ
ที่มีวงเงินทั้งหมดหนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท
ทีนี้เงินตรงนี้ค่ะจะมีการนำมาเยียวยา

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าพี่น้องเกษตรกร
วงเงินตรงนี้ที่จะมาช่วยเหลือก็ไม่เกินหกแสนล้านบาท
ทีนี้เราก็ต้องมาดูในรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะที่นายกรัฐมนตรี
เคยแถลงการแล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทใช่
ตอนแรกบอกว่าเงินที่มีอยู่เป็นงบประมาณกลางปีหกสามเนี่ย
จะใช้ ห้าหมื่น ล้านบาทในการเยียวยาโครงการ ห้าพัน บาทได้ หนึ่ง เดือน

แล้วก็ต้องรอพรกรกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท
นี่แหละครับกลายเป็นข่าวดีที่เมื่อวานี้
มีการประกาศ สี่ พระราชกำหนด สี่ พรกรนี้ขึ้นมา
และหนึ่งในนั้นคือพรกรให้อำนาจกระทรวงการคลัง
กู้เงินเพื่อแก้ไขเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
วงเงินตรงนี้แหละฮะหนึ่งล้านล้านบาทที่นายกรัฐมนตรีพูดถึง

ก็คือให้กระทรวงการคลังมีอำนาจในการกู้เงินบาท
หรือว่าเงินตราต่างประเทศหรือว่าออกตราสารหนี้

มูลค่ารวมกันไม่เกิน หนึ่ง ล้านล้านบาท
แล้วจะต้องลงนามในสัญญากู้เงิน
หรือว่าออกตราสารหนี้ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนปี หกสิบสี่
ทีนี้เงินกู้ดังกล่าวจะต้องใช้สามกรณีด้วยกันคุณผู้ชม
แล้วเป็น สาม กรณีเท่านั้นขึ้นอยู่หน้าจอมีอะไรบ้าง
กรณีแรกเพื่อที่จะแก้ไข

กรณีที่สองจะเอาเงินนี้ไปช่วยเหลือ
ไปเยียวยาไปชดเชยให้กับภาคประชาชน
เกษตรกรรวมถึงผู้ประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า
พระราชกำหนดนะครับชื่อว่าพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
แล้วก็เงินกู้นี้เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น
เอาไปเยียวยาให้แก่ภาคประชาชนเกษตรกร
รวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
ไม่เกินหกแสนล้านบาท
แล้วก็จะมีการเอาเงินนี้ไปฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
ไม่เกินสี่แสนล้านบาท
นอกจากนี้เนี่ยยังมีพรกรเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือพรกรการให้ความช่วยเหลือทางการเงิน
แก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบ

อันนี้วงเงินไม่เกินห้าแสนล้านบาท

การรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศปี หกสา
กำหนดให้ในระยะกองทุนมีวงเงินไม่เกิน สี่แสนล้านบาท
ส่วนอีกหนึ่งพรกรนะครับก็เป็นพรกรว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
นะครับนี่คือทั้งสี่พรกส่วนเมื่อวานนี้ที่มีพระราชกฤษฎีกาออกมาอีกหนึ่งฉบับด้วยนะครับ
ก็คือพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนเงินฝากที่ได้รับการคุ้มครองเป็นการทั่วไป พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางด้านนางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการพูดถึงกรณีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
จำได้ใช่ไหมเมื่อหกโมงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมา
พอนายกออกมามีการแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจว่าจะมีการ มีการส่งจดหมายเปิดผนึก ถึง มหา เศรษฐี ยี่สิบ อันดับของไทย ใช่ครับ มหาเศรษฐี
ทีนี้คนก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวจะไปขอเงินมหาเศรษฐีหรือเปล่า
เรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะคะ
บอกว่ากรณีที่รัฐบาลจะเชิญภาคเอกชนมาหารือเนี่ย
อันนี้จะเป็นไปเพื่อบูรณาการแผนการช่วยเหลือประชาชนร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน
แล้วก็เพื่อวางแผนร่วมกันในด้านการฟื้นฟูธุรกิจ รวมถึงเศรษฐกิจของประเทศ
จะทำยังไงให้เกิดการเลิกจ้างให้น้อยที่สุด
ส่วนเรื่องของการส่งจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีนั้น
ก็เป็นการที่จะขอแนวทางวิสัยทัศน์ต่างๆ ว่าเราจะมาทำงานร่วมกันกับทางภาครัฐเนี่ยได้อย่างไรบ้าง
ก็ขอความร่วมมือในส่วนที่มหาเศรษฐีท่านทำได้นะครับ
เพราะว่ามหาเศรษฐีถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่
ทั้งนั้นเลยนะฮะท่านอาจจะดูแลลูกจ้างของท่านอย่างไร
ชดเชยเงินเยียวยาให้ลูกจ้างของท่านอย่างไร
ก็ยืนยันไม่ได้เป็นการขอเงินแล้วก็รัฐบาลไม่ได้ถังแตก